คุณผู้ชมฮะพูดถึงการช่วยเหลือกันต่อนะฮะ
มาดูคลิปที่เขาบอกว่าอบอุ่นหัวใจกันบ้าง
ทุกวันนี้ขายของกว่าจะได้แต่ละบาทแต่ละบาทแสนยากลำบาก
และมีคุณลุงขายลูกชิ้นปิ้งนะคุณผู้ชมฮะ
คุณลุงขายลูกชิ้นปิ้งคนหนึ่งเข็นลูกชิ้นขาย
แล้วคุณลุงทำตู้ขายลูกชิ้นตกจนมันแตก
ทีนี้ถามว่ามีใครไปช่วยเหลือไหม
นี่ครับให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์นี้
เดี๋ยวสั่งให้ใหม่ซื้อใหม่ให้ เดี๋ยวซื้อจากร้านนี่แหละ เนี่ยร้านตรงนี้มีพอดีเลยที่รัก เอานี้ให้ลุงนะเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายตังค์ให้ นี่ไงที่รักอะ ขอบคุณครับลุงขอบคุณครับ ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรฟาดขอไปเมื่อกี้ เหลือไว้ซื้อของด้วย
ล่วงใช่ไหมไม่เป็นไรครับ แล้วก็ลุงน้ำล่มดีๆนะเดี๋ยวมันฮุกมาโดนอีก
โอ้โหคุณผู้ชมฮะนี่คือการช่วยเหลือกันของคนในสังคมนะฮะ
นี่คลิปนี้นะโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊ก
ระบุข้อความว่ามาซื้อยำกำลังจะกลับบ้าน
ได้ยินเสียงกระจกแตกดังมาก
หันไปเห็นคุณลุงกำลังนั่งเก็บเศษชิ้นส่วนกระจก
ของตู้ลูกชิ้นที่ร่วงหลงลงมาแตก
คุณค่อยเก็บทีละชิ้นทีละชิ้นแบบนี้
ในคลิปหญิงสาวก็เลยเดินข้ามถนนไปหาคุณลุงคนขายลูกชิ้น
ก่อนจะช่วยลุงนะเก็บเศษกระจก

ไปซื้อตู้กระจกไว้ใส่ลูกชิ้น
เดินไปซื้อเลยตู้กระจกใบใหม่ลุง
ลุงเอาตู้ไหนมาเดี๋ยวหนูจ่ายให้

แถวนี้มันมีร้านตู้กระจกพอดี
ก็เลยได้ตู้ใหม่ไปนะฮะ

หญิงสาวคนนี้ยังมอบเงินอีก หนึ่งพัน บาท
ให้คุณลุงนะคุณเอาไปจ่ายค่าตู้
แล้วเอาเป็นทุนในการไปขายลูกชิ้นกันต่อนะครับ
หลังจากนั้นเธอก็โพสต์ภาพอัปเดตข้อความว่า

ขอให้ลุงขายดิบขายดี
ขายดีจนหมดตู้ทุกวันนะคะ

ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ชื่นชมในความใจดีของสาวเจ้าของคลิปนะฮะ

แล้วก็บอกว่าขอบคุณแทนคุณลุงนะคะ
ขอให้ผู้หญิงคนนี้ก็ร่ำรวยยิ่งขึ้นไป

และหลายคนบอกว่าเห็นแล้วดีใจแทนคุณลุง
ส่วนมากนะคุณบอกว่าขอบคุณสังคม
ที่ยังมีคนดีมีคนที่มีน้ำใจช่วยเหลือกันนะ